ช่วงนี้มาดูหน้าตาคนดวงเห็งรับปีใหม่กันหน่อย

รางวัลที่หนึ่งค่ะนี่เป็นคุณยายนะคะอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ถูกหวยขออภัยนะคะถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งรับไปสิบสองล้านบาทนะคะซึ่งเรื่องนี้ถูกแชร์โดยเพจมหัศจรรย์สกลนคร

ภาพนี้ไม่ใช่สามีนะเป็นลูกชายค่ะถือลอตเตอรี่ถือพร้อมกันเลย
สองใบข้อความโชคดีปีใหม่คุณยายลำยินดีด้วยเด้อ
พี่น้องหนองแวงอำเภอวริชภูมิจังหวัดสกลนคร
นอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งภาพเป็นการโพสต์ภาพ
คุณยายลำกับตาแหวนสองสามีภรรยาถือลอตเตอรี่
ไปโรงพักค่ะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปมีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามพยายามติดต่อไป
จะไปพูดคุยกับครอบครัวนี้แต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อได้เนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นหนึ่งคู่แรกสำหรับการโชคดีส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่อีกหนึ่งคนค่ะที่อุบลราชธานีนะคะ
คุณอุไรวันธานนท์อายุสี่สิบแปดปีค่ะเนี่ยค่ะ

ไปขึ้นโรงพักสว่างวีระวงลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เป็นหลักฐานยืนยันว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของฉัน
และถูกรางวัลที่หนึ่งรับทรัพย์ไปหกล้านบาท
เล่าให้ฟังด้วยนะคะบอกว่าทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
กลับมาบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่ซื้อลอตเตอรี่กลับมาด้วย
ถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจมากค่ะอย่างแรกที่ต้องทำ
ลงบันทึกประจำวันไว้และหลังปีใหม่กลับมาทำงานที่กรุงเทพ
เดี๋ยวจะเอาลอตเตอรี่นี้ไปขึ้นเงินรางวัลค่ะ
จากอีสานสองจังหวัดลงใต้ไปกันหน่อย
ไปที่เชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สมคิดทองเกลี้ยงอายุหกสิบสามปีแล้วนะคะ
เป็นเจ้าของร้านสมคิดเฟอร์นิเจอร์ที่สี่แยกบังพระ
เป็นหนึ่งในผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งส่งท้ายปีค่ะ
เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปขึ้น
ไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักเชียนใหญ่
หกล้านบาทนะคะสำหรับคุณสมคิดนะคะ
จากนี้เล่าให้ฟังด้วยว่าซื้อลอตเตอรี่จากแผงลอตเตอรี่
เจ้าประจำในตลาดสดเทศบาลตะบนเชียนใหญ่
ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลส่งท้ายปีแบบนี้

ส่วนคนต่อไปนะคะเป็นนุ่มเขมร
มาทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร
ชื่อว่าครัวชาวบ้านในอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราช
คุณมาทำงานที่ไทยนี่ยังถูกลอตเตอรี่ไทยอีกอะ

จริงช่วยไม่ได้จริงนะคะ

นายธิดาสนาอายุยี่สิบเก้าปี
เล่าให้ฟังว่ามาทำงานที่ร้านได้หกปีแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดเลยซื้อติดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบ

แล้วก็มาซื้อครั้งนี้ถูกรางวัลครั้งแรก

พอรู้ตัวว่าถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจมาก
ลั่นครัวเลยไปฟังเจ้าตัวเล่าค่ะ
มันตื่นเต้นก็มันโอ้ยอยู่ใน ครัวทอด

ก็ทำทอดป้าอยู่ครับ

มัน ลุงคนลุงมันเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้เพราะผมมันดูครับ
แล้วจะเอาเงินที่ได้ไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไปปลูกบ้านให้แม่เขา
ก็เลยก็ทำบุญให้พอด้วยครับ

คือเป็นใบสองใบ

แล้วยังไงเราถึงได้ซื้อเลขนี้ครับ

ก็มันไม่ฝันเห็นอะไรแล้วครับ
มันไป ร้านลอตเตอรี่ก็เห็นเบอร์นี้ก็อยากซื้อ
ก็เอา อันนี้เลยครับ
เนี่ยบางคนเขาไม่ได้ฝันไม่ได้เห็นอะไรเลย
แต่ว่าคนคนนี้เขาซื้อติดเอาไว้ทุกงวดแหละนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดหรอกว่าจะเอาเงินไปทำอะไร

แล้วก็ไปทำบุญให้คุณพ่อซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว

เจ้าของร้านพาไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วที่โรงพักบ่อผุด
และจะพาไปขึ้นเงินรางวัลด้วยนะเจ้าของร้านใจดีมาก
เดี๋ยวจะพาไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกรุงเทพมหานครที่ต่างมาเที่ยวไปเลย

แต่คุณค่ะมีบางคนค่ะ
มีบางคนถูกรางวัลเลขท้าย
คุณคนนี้โฉมหน้าเป็นแบบไหน
หน้าเป็นแบบไหนคะทีมงานขอภาพดูหน่อย

ค่ะเห็นแต่มือเห็นแต่มือเห็นแต่ มือ มือคุ้นๆไหม

ด้านนี้เดี๋ยวด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ถือลอตเตอรี่มือดิฉันเอง
เล็บจำได้ รางวัลเลขท้ายสองตัว

ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ถามว่าเลขนี้ได้จากไหนมา
หลายคนก็ตัดเพาะดิฉันนะว่า

ชาวบ้านเรียกว่าวัดแม่กำปองอยู่ที่แม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
วัดนี้แหละค่ะที่ฉันไปคือไปที่วัดนี้ตอนแรกกะว่าจะไปไหว้พระ
นี่แหละก็ไหว้ปกตินี่แหละแต่ว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งมาบอกว่า
ที่นี่มีสารากลางน้ำมีอุโบสถกลางน้ำให้ให้ไปไปไหว้
นี่คุณแม่ดิฉันเสื้อเขียวนั่งอยู่นะคะแล้วปรากฏว่าทุกคนก็เข้าไปไหว้นะ
ก็ไหว้ตามปกติแต่ดิฉันเนี่ยลงไปไหว้เนี่ยคุณ
คือนิมิตเห็นพญานาค นิมิตเห็นพญานาคแล้วเลข
ดูเสียงสั่นเลยนี่นี่ลูกชายดิฉันนะ แล้วเห็นเลขแปดหนึ่งอะคุณก็เดินออกมาบอกคุณแม่ว่า
เห็นเลขแปดหนึ่งนะ พญานาคมาให้โชค ดิฉันก็มาบอกคุณแม่บอกว่าอ่าเหรอจริงเหรอ
ตอนนั้นก็ ช่วงนั้นแบบลักษณะอาการของคุณเป็นยังไงที่บอกว่าเห็นลักษณะนิมิตเนี่ย นี่ไง
นี่นี่เป็นนี่นี่เป็นโบสถ์กลางน้ำนะคะสารากลางน้ำแบบนี้นะคะ
ฉันก็ลงไป ใช่คือต้องข้ามไอ้แก่งก้อนหินเนี่ยเข้าไป ต้องเดินลึกเข้าไปอีกใช่ไหม
ไปถึงสารานี่นะคะเนี่ยเข้าไปก็จะมีพระพุทธรูปแล้วคุณเห็นไหมที่ฉันวงกลมสองข้างเนี่ย
เป็นรูปปั้นของพญานาคแล้วดิฉันเห็นว่าท่านเนี่ยมานิมิตแล้วก็ให้เลขแปด
ตอนที่พนมมือไหว้กำลังจะขอโชคขอพรเนี่ยเห็นเลขแปดหนึ่งเนี่ยมันลอยมาตรงหน้า
ก็เลยมาบอกคุณแม่คุณแม่ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ แวะปั๊มน้ำมันที่จังหวัดตาก
แล้วก็ไปได้มา สิบห้า ใบ คือจริงๆกะว่าจะซื้อมากกว่านี้ แปดหนึ่งแต่ ไม่มี ได้แค่นี้นะคะ อา แต่มันหาหาไม่ได้แล้วใช่ไหม?

ไม่นะแปดหนึ่งชัดมากเลยเนี่ยเลขมันสลับกันแบบนี้

เนี่ยก็เลยไม่กล้าบอกใครเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็ไม่ได้กังวลว่าจะไปบอกคนอื่นแล้วเลขจะเคลื่อนอะไรไม่ได้

คุณบางคนที่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้เขาจะหาว่าเราบ้า

ยังไม่ได้ขึ้นเลยกลัวคุณยืม
ไม่ยืมแน่นอนถ้างวดต่อไปคุณบอกดิฉันบ้าง
ได้คุณจะไม่หาว่าดิฉันเพี้ยนนะ

เดี๋ยวปีหน้าต้องกลับไปขอพรท่านใหม่
แล้วก็จะเอาน้ำไปกลับถวายท่าน
เพราะว่าบอกกับท่านไว้ถ้าเกิดว่าโชคดีเนี่ย
จะนำน้ำไปถวาย
ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะ

วัดแม่กำปองที่จังหวัดเชียงใหม่แม่อ่อน

แน่นอนนะคะ